มาเริ่มต้นข่าวแรกนะคะกับบอยปกรณ์
หนุ่มหน้าหนวดชวนปวดหัวคนนี้นะคะ
บอกเลยว่าเวลาผ่านไปเร็ว

หนุ่มบอยของเราอายุครบสามสิบสี่ปี

โอ้โหอวยพรกันเยอะแยะมากมายเลย
แต่เชื่อไหมคุณวิถีซุปเปอร์สตาร์

ไพรส์การโดนสัมภาษณ์เกี่ยวกับวันเกิด

เหมือนซุปตาคนอื่นเขาค่ะ
นักข่าวต้องมาถามว่าเป็นยังไงได้อะไร

ปีนี้จะมีแฟนไหมคำถามเดิม ปีนี้มันจะมีอะไรใหม่บ้างวันเกิด
ซื้ออะไรให้เป็นตัวของขวัญตัวเองบ้าง

ก็เรื่อยแต่ความจริงมันก็เรื่อยจริง

เคยมีแต่แบบว่าจัดมิตติ้งแฟนคลับ

แล้วแก๊งคนดีที่ไหนล่ะคะ

ไม่มี ผมว่าผู้ชายมันไม่ค่อยอะไรด้วย

ไม่จำเป็นต้องจัดปาตรงปาร์ตี้อะไรเยอะแยะมากมาย

ต้องระมัดระวังตัวแค่ไหนเพื่อไม่ให้เกิดดราม่า

หนุ่มบอยเคลียร์ทั้งหมดเลยค่ะ ก็ต้องระวังนะเพราะว่าก็อย่างเราก็ทำ

เทปที่จะออกมาคือไม่ดราม่าแน่นอน
บอกว่าค่อนข้างที่จะระวังนะคะแต่เมื่อกี้ยังไม่ได้เคลียร์เลยอะว่าสรุปแล้วปลื้มน้องเน
ก็ปลื้มเพราะว่าน้องๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท